คุณผู้ชมขาบอกเลยวันนี้เรามีนัดกันหน้าจอไทยรัฐทีวียาวๆไป

แก๊งป่วนสืบข่าวค่ะละครเรื่องใหม่แกะกล่องทางไทยรัฐทีวีของเรา
จะออกอากาศวันนี้ตอนแรกเลย
จะพาคุณผู้ชมไปอุ่นเครื่องกันก่อนกับแก๊งนักข่าว

ฟังชื่อสำนักข่าวแล้วคันปากเลยเป็นไง
นอกจากมาป่วนรายการบันเทิงไทยรัฐของเราแล้ว

จะอีรุงตุงนางขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ
มา

คุณรู้จักพี่ผมไหมครับ นี่ครับ ค่ะ สวัสดีครับผมมาจากด็อก

หยุด

ย่าย่าบอกว่าด็อกนิวเป็นสำนักข่าวที่ดังที่สุดแห่งตะวันออกเฉียงเหนือ เฮ้ย

จะบอกว่านี่คือเป็นห้องประชุมจริงของไทยรัฐเรานะ
แล้วสำนักข่าวด็อกนิวเนี่ยมาจากไหนเออไม่ธรรมดาจริงเข้าไปนั่งเนียนๆประชุมข่าวเสมือนเป็นนักข่าวจริงๆเลย
กองบรรณาธิการของเราอึ้งไปเลยจ้า
เจอน้องนนอินทนนท์โชว์ผีเข้าเข้าไปหนึ่งกลุ่มโชว์ความเล่นใหญ่ของชินไปอีกหนึ่งกลุ่ม
ถึงกับประชุมข่าวไปไม่เป็นเลยทีเดียวนะเมื่อวานนี้ถ้าใครดูนิวโชว์อาจจะรู้สึกแปลกๆมีองค์ลงเข้าไปด้วย
แล้วก็ผู้ดูแลโปรเจกต์ค่ะพี่หนุ่มอธพรคนนี้กลั้นขำแทบไม่อยู่
แล้วพอเจอกับพี่อุ๋ยภาคภูมิอันแน่พี่หนุ่มนี่นะเป็นแฟนพันธ์แท้รายการข่าวของไทยรัฐอยู่แล้ว
เป็น เอฟ ซี ไทยรัฐนิวโชว์เป็นไทยรัฐทุกช่วงข่าวเลยบรรยากาศก็เลยสนุกอบอุ่นแบบนี้ค่ะ ค่ะนี่
ประชุมลับเลย สุดๆแป้งได้งาน
เออแป้งได้งานแต่เมื่อกี้ก็พยายามขายงานอยู่ได้ไหม
ไม่ได้ ไม่แล

เขากำลังจะทำมาหากินกันแล้วดูงานจะดูรีบด้วย
ตกใจนิดนึงครับเพราะว่าพี่เขาเล่นใหญ่มากครับ

จนเราเขินว่านี่กูเป็นนักแสดงจริง

นี่เราเป็นนักแสดงจริงใช่ไหม

เป็นไง
วันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดนะหกโมงเย็น
เป็นต้นไปกับละครเรื่องใหม่แก๊งป่วนสืบข่าว
ใบ้ให้ว่าเป็นแก๊งนักข่าวมาจากนู่นโคราช
เฮฮากันแน่นอนเรื่องนี้มีแบบสืบคดีหลากหลายเรื่องราวนะ
แล้วก็มาพร้อมกับความฮาแหม
พวกเราเป็นนักข่าวนะเราอยากรู้เรื่องนี้เหมือนกันนะ
เราก็ต้องมาแปลงโฉมกันด้วยจะเป็นยังไงต้องรอดูนะ
เป็นตัวฮาเหมือนกันนะนนท์เนี่ย ใช่อ่าทักทายแฟนๆใน

ใช่ค่ะพลอยไม่สบายติดลูกมาขออภัยคุณผู้ชมด้วย
แต่ว่าจะรีบรักษาตัวเองให้หายในเร็ววันนะ คะ ใช่ค่ะ
ใจให้คุณพลอยหายป่วยไวนะคะ

ใครดียายพิมพ์บอกทางเพจไทยรัฐแท็กทุกเพจ

เออ แล้วไม่ต้องมาอ่านแล้วมั้งบันเทิงไทยรัฐเนี่ย